โรคมะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
คือแต่ก่อนฟังว่ามะเร็งอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว

คนใกล้ชิดคนอะไรเป็นมะเร็งเนี่ยมันมีเยอะ
แต่ว่าตอนนี้พอได้ยินคำว่าเป็นโรคมะเร็ง

เพราะว่าหมอเก่งเจอเร็วหายเร็วนะคะ

เขารักษาโรคมะเร็งด้วยนวัตกรรมใหม่

นายหนิวลี่จื้อผู้อำนวยการโรงพยาบาลฟูด้ากวางโจประเทศจีน
เพื่อสลายก้อนเนื้อให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งตับอ่อน
หลังโรงพยาบาลเริ่มนำวิธีการนี้ไปรักษาอย่างเป็นทางการ
เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา
โดยได้รับการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา

ปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้รักษาผู้ป่วย
ด้วยวิธีการนี้มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
โดยแพทย์จะใช้แท่งเข็มนำไฟฟ้าแทงผ่านชั้นผิวหนังลงไปภายในก้อนเนื้อ
จากนั้นปล่อยคลื่นชีพจรแรงดันสูงเข้าไป
ทำลายโปรตีนบางส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็ง

วิธีการนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อเส้นเลือดและเส้นประสาท
เหมาะกับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้าย
ที่ไม่สามารถผ่าตัดได้
นายหนิวลี่จื้อบอ กว่าแพทย์ต้องมี ความ เชี่ยวชาญ 肾癌这些都有比较好
และต้องกำหนดทิศทางในการแทงเข็มลงร่างกายผู้ป่วย
และแรงไฟฟ้าทำให้กล้ามเนื้อหดตัว
ตลอดการรักษาจึงต้องวางยาสลบ
ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลจะใช้วิธีการรักษามะเร็งด้วยความเย็นหรือจี้เย็น
ที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้ารักษาแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน
ในจำนวนนี้มีคนไทย สี่ร้อย คน
แต่วิธีการนี้ไม่สามารถใช้กับผู้ป่วยที่มีก้อนเนื้อบริเวณเส้นเลือดได้ เลือดขาวมันเกินปกติ
นายบุญธรรมเหลืองรากิจอายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวจังหวัดน่านบอกว่า
ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แพทย์ได้ตรวจพบก้อนเนื้อที่ปอด
และลุกลาม จนถึงขั้น ติดเชื้อ ไม่สามารถผ่าตัดได้ ตอนนี้จบคอร์สไปละหกครั้ง
จึงตัดสินใจเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ลุงมาทำสองอย่างจี้เย็นกับให้คีโม ที่จริงหมอนัดลุงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาให้ลุงกลับมา แต่ลุงกลับไปรู้สึกว่า แข็งแรงดี

จนเพิ่งมาเนี้ยผ่านมาห้าเดือน
ตั้งแต่ก่อตั้งโรงพยาบาลมา ยี่สิบ ปี
ได้ศึกษานวัตกรรมแบบใหม่อย่างต่อเนื่อง
เพื่อรักษาผู้ป่วยให้มีผลข้างเคียงน้อยลง
และตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาได้ใช้วิธีการรักษามะเร็ง
ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งในร่างกาย
สามารถทำลายไวรัสและแบคทีเรียที่เข้าไปในร่างกายได้
ปัจจุบันมีคนไทยเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลฟูด้ามากขึ้น
ส่วนใหญ่เป็นโรคมะเร็งปอดและตับ
แม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างสูง
แต่ละครั้งต้องเสียเงินกว่า หนึ่งแสนบาท
แต่นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการรักษา
โดยใช้ระยะเวลาน้อยไม่ต้องพักฟื้นนาน
และไม่มีแผลผ่าตัดที่ใหญ่มาก
แต่การดูแลตัวเองเพื่อป้องกันโรคร้าย
โดยการกินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย
จะช่วยลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งได้ถึงร้อยละ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน